คุณผู้ชมครับจากคดีการเสียชีวิตของสารวัสสิว
ก็ถูกพูดถึงกับเรื่องของผู้มีอิทธิพลนะครับ
ไม่เฉพาะที่จังหวัดนครปฐมแต่ว่าต้องลงไปดูทุกพื้นที่ทั่วประเทศ
แล้วบุคคลที่ได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่นี้คือนายชาดาไทเศษครับ
แล้วล่าสุดก็ประกาศนะครับว่าจะจัดการปราบมาเฟียให้ได้ภายในหกเดือน
ถ้าไม่ได้จะพิจารณาตัวเองนั่นหมายความว่ามีนาคมปีหน้า
ถ้าเรื่องนี้ปราบไม่ได้อาจจะมีการปรับคอรมอเศรษฐาหนึ่งหรือไม่

ผู้ที่เกี่ยวข้องและรับผิดชอบก็ออกมาแอคชั่นทีหนึ่ง
แต่พอเรื่องเงียบการปราบผู้มีอิทธิพลก็จะเงียบตามไปด้วย
หลังการเข้ามาปกครองประเทศปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ของคสช.สังคมพอจะมีความหวังว่าการปราบปรามผู้มีอิทธิพลน่าจะทำได้จริง
เพราะรัฐบาลถือมีอำนาจเด็ดขาดผลเอกอนุพงศ์เผาจินดามธหนึ่งในสมัยนั้น
ถึงกับประกาศล้างบางมาเฟียตามใบสั่งของคอสช ขณะที่พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผบตรในขณะนั้นก็บอกเช่นกันว่า
มีนายพลตำรวจกว่าสองร้อยนายมีเอี่ยวกับผู้มีอิทธิพลและจะจัดการกับตำรวจเหล่านั้น
หรือแม้กระทั่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีก็ประกาศชัดเจนตอนเข้ามารับตำแหน่งใหม่ๆว่าจะปราบมาเฟีย
แต่ในความเป็นจริงสิ่งเหล่านั้นแทบจะไม่เคยเกิดขึ้นจริงเลย
ทุกอย่างเป็นเพียงคำพูดที่ไร้การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม
มาเฟียและผู้มีอิทธิพลก็ยังคงครองเมืองสร้างปัญหาให้สังคมไทยเช่นเดิม
และรัฐบาลเศรษฐาก็ทำเหมือนรัฐบาลก่อนหน้านี้สั่งปราบผู้มีอิทธิพล
หลังคดีใหญ่กำนันนกสั่งลูกน้องยิงนายตำรวจใหญ่กลางงานเลี้ยงในบ้านพักของตัวเอง
เพียงแต่เที่ยวนี้การแก้ปัญหาอาจจะต่างจากรัฐบาลก่อน
เพราะมอบหมายให้คนที่รู้เรื่องรู้ลึกในวงการนี้มาจัดการ
เราก็จะรวบรวมรายชื่อดูก่อนว่าของเก่าล้มหายตายจากไปไหมอะไรอย่างนี้
หรือเขาเลิกลาหรือเขาไม่อยู่แล้วอะไรอย่างนี้
แล้วก็มาดูของใหม่ว่ามีไหม
คือจะแบ่งเป็นสีแดงสีเหลือง
ผู้มีอิทธิพลด้านไม่ดีเนี่ยมันมีหลายอย่าง

มีอิทธิพลบางคนมีอิทธิพลมากถึงกับตั้งนักการเมืองได้อะไรเงี้ยมัน

กังวลเรื่องของการเข้ามาแทรกแซงของผู้มีอิทธิพลไหมคะ
เพราะว่าสมมุติอาจจะแบบเอาชื่อตัวเองออกหรือว่า
มายุ่งเกี่ยวกับบัญชีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ ใครจะมาใหญ่กว่าผม
คำว่าไม่มีใครใหญ่ไปกว่าผม
ดูเหมือนจะมั่นใจมากว่าจะจัดการกับปัญหานี้ได้

เป็นการใช้คนตรงกับงานถูกฝาถูกตัว
ที่สำคัญการประกาศว่าภายในหกเดือนรู้เรื่อง
และถ้าภารกิจนี้ไม่สำเร็จหรือทำไม่ได้
จะพิจารณาตัวเองเพราะอยู่ไม่ได้เหมือนกัน
มีคำกล่าวว่าก่อนพูดเราเป็นนาย
แต่เมื่อพูดแล้วมันเป็นนายเรา

รัฐมนตรีเชื่อว่าการกระทรวงมหาทัย
เหลือเวลาอีกห้าเดือนยี่สิบเก้าวัน
จะว่านานก็นานจะว่าไม่นานก็ไม่นาน
เดือนมีนาคมสองพันห้ามร้อยหกสิบเจ็ดก็รู้กันว่า
เขาจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน